ช่วงนี้ความสนุกยังรอคุณผู้ชมอยู่มากมายเช่นเคย

ก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมส่งไลน์

เพราะฉะนั้น อยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ยนะคะ เพื่อนคุย
ชมกันมาจากจังหวัดอะไรอยู่ที่ไหน
บางคนอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสาน
มาดูรายการนี้ก็เหมือนได้ไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลย
เพราะว่าเรานำเสนอเรื่องราวสนุกทั่วไทยมาฝากคุณผู้ชมด้วย

แต่ละแห่งเขาจะมีเอกลักษณ์ในการก่อสร้างโบสถ์วิหารใช่ไหมคะ
เหมือนที่จังหวัดพยาวค่ะ มีวัดแห่งหนึ่งที่ว่ากันว่าเป็นวัดร่องขุนสอง
นี่ค่ะดูดีนะคะไม่ใช่วัดร่องขุนที่จังหวัดเชียงราย
ใช่ค่ะแต่ว่านี่คือการจำลองหรือว่าการออกแบบ
และการรับแรงบันดาลใจมาจากวัดร่องขุนที่อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์
เป็นผู้ออกแบบและก่อสร้างที่เชียงรายนู่นแหละ

มันคือวิหารของวัดดอนมูลตำบลจำป่าหวายอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
สร้างโดยฝีมือช่างพยาวแล้วก็มีความสวยงามของศิลปะและความวิจิตรศิลป์ต่างๆนะคะ
ซึ่งที่นี่ค่ะก็ได้รับแรงศรัทธาจากชาวบ้าน
ในพื้นที่มาร่วมแรงร่วมใจกันก่อสร้างขึ้น
เพื่อให้เป็นสถานที่ในการยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน
ที่วัดแห่งนี้มาสักการะพระแล้ว
ก็ยังได้มาเห็นสิ่งที่สวยงามก็ทำให้สงบร่มเย็นมากขึ้นนะคะ
ความสวยงามอลังการแบบนี้ก็เลยได้รับสมยานามว่า
เป็นวัดร่องขุนสองในเมืองพยาว

ตอนนี้ก่อสร้างไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์ตกแต่งเล็กน้อย
ใกล้เสร็จแล้วใครอยากจะไปชมความสวยงามแบบนี้นะคะไปที่วัดดอนมูล
หมู่ที่สองตำบลจำป่าหวายอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ

พยาวกับเชียงรายก็ใกล้กันอยู่ติดกัน
ถูกต้องแต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสได้ไปเชียงรายอยู่ที่พยาว

แต่ละวัดเนี่ยเขาก็จะมีการออกแบบโบสถ์วิหารที่มันสวยงามวิจิตบรรจงออกมาแบบนี้
เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนเข้าวัดกันเยอะ
สำคัญเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เขาร่วมแรงร่วมใจเกาะสร้างด้วยความศรัทธาแบบนี้ก็น่าไปชมมากๆเลยค่ะ

คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคะไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยจัดกิจกรรมไปพบปะพ่อแม่พี่น้องกันที่จังหวัดชนบุรี

ฉันไปมาด้วยไปถึงชนบุรีมาเลยนะคะไปพบปะพ่อแม่พี่น้องที่ตลาดใหม่ชนบุรี
กับกิจกรรมไทยรัฐทีวีสันจรตลอดทั่วไทย
บรรยากาศสนุกสนานขนาดไหนนี่ไม่ได้ไปมือเปล่านะมีของติดไม้ติดมือไปแจก

ส้มจ้าส้มหวานหวานอร่อยอร่อยจ้า
ส้มไหมคะ เฮ้ยเขาให้มามอบความสุขกับพ่อค้า

เรามาอยู่กันที่ตลาดใหม่ชลบุรีนะคะ
เป็นตลาดขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเลย
ที่นี่เนี่ยเขามีร้านไหนที่ขึ้นชื่อกันบ้าง
เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันไปกันเลย

ว่าตลาดแห่งนี้คือตลาดขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก
ก็เลยทำให้บรรยากาศดูคึกคักตลอดเวลาแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
คารวรรณไทยรัฐทีวีและรายการตลอดข่าวไม่รอช้า
จึงต้องเดินทางมามอบความสนุกสนาน
พร้อมแจกของรางวัลให้เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้ากัน
ณตลาดแห่งนี้โดยด่วน
ไทยรัฐทีวีทีวีมหาชน

น่ารักกันทุกคนจริงเลยล่ะครับ
สำหรับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่นี่
สินค้าก็มีให้เลือกมากมาย
และที่สำคัญได้มาตรฐานแทบทุกร้านอีกด้วย
เพราะอะไรเจ้าของตลาดเขามีคำตอบ
ที่นี่เป็นตลาดระดับสามดาว
สินค้ามีมาตรฐานคือผัก
เราจะมีห้องปฏิบัติการตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร
ส่วนเพศเนื้อสัตว์ก็จะมีกิจกรรมของกรมปศุสัตว์
ก็คือเขียงสะอาดตรวจเนื้อสัตว
เนื้อสัตว์ทุกชนิดเนื้อหมูเนื้อวัว
ส่วนอาหารทะเลก็จะมีการตรวจสารฟอร์มาลีนในอาหารทะเล
เป็นประจำทุก หก เดือน
ร้านแรกที่จัดว่าเด็ดที่เราบุกมาถึงตลาดใหม่ชนบุรีเนี่ยนะคะ
เป็นร้านที่ได้รับการการันตีว่าสดและสะอาดมาก

ใบรับรองสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์เคียงสะอาด

ก็มีทุกอย่างชิ้นส่วนหมูนะคะ
ทุกชิ้นส่วนของหมู ขายที่นี่มากี่ปีแล้วคะ? ใช่ค่ะ

ทำไมร้านเราเนี่ยถึงได้รับใบรับรองว่าเป็นร้านเขียงสะอาด
ก็คือว่าหมูเราแบบหมูเกรดเอค่ะ

ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยเลขช่องเลขอะไร

ต้องมีของที่ละลึกจากรายการมาฝากด้วยนะคะ

ที่ใบตองจะพาไปบุกเนี่ยเป็นร้านอะไร

ขอหาที่มาของกลิ่นก่อนนะคะ

พี่แอ๋มร้านพี่แอ๋มเนี่ยขายอะไรบ้าง

ใช่มีปูนา ของป่า ของสินค้าตามฤดูกาล ปูนา ของป่า
เอาอย่างนี้พี่แอ๋มเป็นแฟนไทยรัฐทีวีตัวจริงหรือเปล่า

รายการตลอดข่าวเช้านี้
มีพิธีกรทั้งหมดกี่คนชื่ออะไรบ้าง

น้องใบตองค่ะ แล้วก็นิวนาว
คุณนิวนาวค่ะ และ คุณชนะ

ถ้ามาไม่ถึงร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงที่นี่เลย

คุณป้าขายผักมานานขนาดไหนแล้วเนี่ย

ยี่สิบแปด ปีแล้วนะ ยี่สิบแปด

เห็นว่าขายตั้งแต่ที่นี่เป็นดินเป็นพื้นดินอยู่เลย
ดินแล้วก็ต้องกางร่มกัน

มีหลานไหมคะ มีหลานห้าคน
คุณป้าเนี่ยขายผักส่งหลานเลยเหรอ?

เขาว่ากันว่าร้านป้าสาหร่ายเนี่ยนะ
ผักเนี่ยมีคุณภาพดีมาก
เรามีวิธีการเลือกผักยังไงมาขาย
ไปซื้อเราก็ต้องเลือกเอาเกรดดี
ค่ะแปลว่าเราก็คงคุณภาพผักเอาไว้
ให้ลูกค้าประทับใจด้วย
ดูได้ไหมว่าป้าสาหร่ายเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องผักจริงหรือเปล่า

คุณป้าสาหร่ายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องผัก

คณะกรรมนี้มีกี่ก้านคะคุณป้า
แหมเล่นถามแบบนี้เลยล่ะครับ
แต่ก็ไม่แน่ป้าเขาอาจจะตอบได้ก็ได้
ก็ชีวิตอยู่กับผักมาตั้งนานนี่
มีสามต้นนะ มีสิบสิบสองสิบสองก้านจ้ะ

สิบสองถูกต้องค่ะปลาสาลา
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของการตลอดตะลุยตลาด
เพื่อมอบความสุขและของรางวัลแก่พ่อค้าแม่ค้า

ติดตามกันได้ในรายการตลอดข่าวครับ
ตลอดตะลุยตลาดกับไทยรัฐทีวีสัญจรตลอดทั่วไทยวันนี้นะคะ
เต็มอิ่มกับทุกบรรยากาศที่ตลาดใหม่ชนบุรีมาก
พ่อแม่พี่น้องที่นี่น่ารักสุดเลยค่ะ
และคราวหน้านะคะเรายังคงมีของรางวัลไปแจกคุณผู้ชมอีกมากมายทั่วทุกที่
แต่จะเป็นที่ไหนนั้นตั้งตารอดูกันให้ดีนะคะ
วันนี้ใบตองไปแล้วค่ะ ไปหาของกินต่อก่อนนะคะ

บอกแล้วนะคะว่าไม่ได้ไปมือเปล่า
มีของรางวัลไปแจกพ่อแม่พี่น้องกันด้วย
และถ้าเกิดว่าอยากให้เราสามคนเนี่ยไปตลอนกันที่ตลาดไหนจังหวัดอะไร
คุณผู้ชมก็สามารถไลน์มาบอกกันได้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
นำของที่ระลึกจากเราไปแจกกันถึงที่
เลยบุกไปแบบนี้พร้อมกับบรรยากาศสนุกค่ะ
ของไทยรัฐทีวีสัญจรตลอดทั่วไทย
เดี๋ยวรอพบกันอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมใช่ค่ะ
มีเรื่องราวใหญ่บิ๊กมารอคุณผู้ชม
เล็กไม่เขาบอกใหญ่เมืองไทยมีหมดทุกภาคเลย
แต่ว่าจะมีที่ไหนอะไรที่มันบิ๊กมันใหญ่บ้างเนี่ย